ที่จะพาไปดูไปเที่ยวชมความงดงามที่เป็นแหล่งธรรมชาตินะครับ
หาดทรายสูงเริ่มเทิมเลยแต่ไม่ได้อยู่ทางภาคใต้ไม่ต้องไปทะลงทะเลนะครับ
ไปที่อุบลราชธานีเขาบอกว่าหนึ่งปีจะมีให้เห็นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ
หาดซ้ายแห่งนี้นี่ตั้งอยู่ที่นี่ครับ
อยู่ริมแม่น้ำโขงในหมู่บ้านลาดเจริญนี่เป็นนี่คือริมแม่น้ำโขง
ใช่แล้วครับอารมณ์เหมือนกับไปเที่ยวทะเลเลยนะ
สถานที่ที่อยู่แถวนี้นะครับก็คือริมแม่น้ำโขงในหมู่บ้านลาดเจริญ
ตำบลนาแวงอำเภอเขมราชนะครับ
ช่วงหัวโค้งของลำน้ำเนี่ยนะในช่วงฤดูน้ำหลาก
น้ำมันก็จะพัดเอาตะกอนทรายเนี่ยมาสะสมกันสะสมก็ไว้เป็นจำนวนมากครับ
แล้วทีนี้เมื่อน้ำโขงลดลงก็จะทำให้เกิดเป็นหาดทรายแนวยาวสีขาว
ทอดตัวหน้าไปกับลำน้ำโขงกว่าหนึ่งร้อยเมตร
มีเพียงหาดทรายทะเลซ้ายลมกับสองเรา
ทะเลไม่มีครับแต่ว่ามีสองเรานี่ สามสี่ก็มี
นั่นแหละฮะคือเขานิยมไปท่องเที่ยวกัน
และที่สำคัญบางคนเขาก็นิยมไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วย
ผมแอบเห็นคู่บ่าวสาวแว๊บนี่
นี่ต้องบอกว่าเตรียมจะเป็นคู่บ่าวสาวก็ว่าได้
เขามาถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับเตรียมตัวจะแต่งงานกัน
นี่เขามากันเป็นคู่ส่วนใหญ่
น่ารักอะคุณคือปีนึงเราก็จะเห็นแบบนี้ครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วครับ คือเนินทรายที่นี่มันเป็นเนินทรายที่มันขาวละเอียด
เดินไปเนี่ยโอ้โหฟูบคือจมลงไปสักนิดนึง
คือเหมือนทรายบนทะเลจริงเลยนะแล้ววิวเนี่ยคุณดูสิสวยมากอะ
พระอาทิตย์กำลังตก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่อยากจะให้คุณผู้ชมไปลองเที่ยวกันนะครับ
ที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้คืออยู่ที่อุบลราชธานี